สุพรรณค่ะลิงออกอารวาสเลยนะคะ
ทั่วหลายอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณเห็นไหมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวสองตัวนะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือน้อยตอนนี้เนี่ยประชากรลิงเยอะ
มากแล้วเนี่ยดูสิบุกไปแต่ละอำเภอห้าอำเภอ
หลักตอนนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากลิงบุก
ด่านช้างศรีประจันทร์เดิมบางนางบวชสามชุกอำเภอเมือง
อำเภอเมือง เรากลัวไฟดูดมันจังอะ
นี่ไงคนที่เขารักสัตว์เนี่ยเขาก็กลัวว่าไฟดูด
ส่วนชาวบ้านเนี่ยเขาก็กลัวว่าลิงเหล่านี้เดี๋ยวจะมากัดเด็ก
แล้วเด็กจะได้รับอันตรายคุณเห็นไหม
คือลิงบางคนเออลิงบางตัวลิงบางคน
ลิงบางตัวเนี่ยคือเอาจริงเขาก็ไม่รู้หรอกนะ
ว่าคือเล่นกับเด็กแล้วเด็กอาจจะได้รับอันตราย
หรือไปชิงอาหารอะไรอย่างนี้
หลายคนกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญหรือเปล่า

เราสอบถามไปที่คุณเอกประทุมรัฐผู้ประสานงานมูลนิธิเสมอกัน

คุณเอกบอกว่าคือก่อนหน้านี้สักประมาณหนึ่งเดือน
มีชาวบ้านมาแจ้งที่มูลนิธิ บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมแล้วอยู่ดีอีกสองตัว

ตอนแรกคุณเอกบอกว่านึกว่ามีไม่เยอะสักสี่ห้าตัว
สัปดาห์ที่ผ่านมาจับได้ทั้งหมดสี่ตัว
แล้วนำไปปล่อยไว้ที่บึงชวาก
แต่ตอนนี้คุณเอกบอกว่าเท่าที่ทราบ
น่าจะมีประชากรลิงไม่ต่ำกว่าหกสิบตัว
ทางมูลนิธิบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนค่ะ

แล้วก็ยากแก่การไล่จับลิงทั้งหมดคุณ
ลิงมันอยู่เฉยที่ไหนมันไม่อยู่เฉยให้จับ
ตอนนี้ประชากรลิงเนี่ยเกือบร้อยตัวแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการประสานในอำเภอเดิมบางนามบวช
ให้ช่วยหาวิธีจับหน่อยเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้เนิ่นนานนะ
จะยิ่งขยายไปยังอำเภอใกล้เคียง
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทางเทศบาลตะบนเขาพระ

โดยวิธีการคือนี่คุณดูดิเห็นไหม
อยู่บนยอดหลังคาของชาวบ้านแบบนั้นน่ะ
วิธีการจับคือใช้กรงเหล็กแล้วก็อาหารมาล่อมัน
จับเพิ่มได้อีกสามตัวตอนนี้จากสี่เพิ่มอีกสาม

ทีนี้จากการตรวจสอบทราบว่าลิงที่ถูกจับเนี่ย
มาจากจังหวัดลบบุรีบ้างราชบุรีบ้าง
รู้ได้ยังไงว่ามาจากสองจังหวัดนี้
รู้ค่ะเพราะลิงที่ถูกจับเนี่ยมันมีตราประทับอยู่

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
จะส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับลิงทั้งหมด
ตอนนี้ชาวสุพรรณบุรีบอกว่า
ลิงก์เนี่ยมันขยายวงกว้างไปไม่น้อยกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะคะ
คือเดือดร้อนกันหมดทุกที่เลย
แล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าลิงเหล่านี้
ถูกจับมาเพื่อส่งออกไปยังชายแดน
หมายอยู่ที่ต่างประเทศ

สาเหตุที่ลิงเหล่านี้ถูกมาปล่อยไว้เพราะอะไรรู้ไหม
ลิงเหล่านี้มีลักษณะคือขนาดไม่ได้
ตามสเปคที่คนสั่งมาเนอะ

แล้วก็มีการทำเป็นขบวนการด้วยนะคะ
ตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะสาวย้อนกลับไป
ถ้าเกิดว่ามีการทำเป็นกระบวนการส่งออกลิงแบบนี้นะ

ก็ต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เห็นหน้ามันแล้วก็จะกินยังไงลงนะ
บ้านเราก็พรบธารุณกรรมสัตว์
เป็นงานหนักของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะคะ
ทำซะก่อนก่อนที่มันจะแพร่พันธุ์แล้วมันจะเยอะกว่าหกสิบอะเนาะ